ดูความคืบหน้าเรื่องของโครงการก่อสร้างบ้านพักตุลาการศาลอุทธรภาคห้า

คือในส่วนของศาลเองก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ก็คือดำเนินการขอไปยังกระทรวงการคลัง
ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของราชพัสดุ
แต่ว่ากลุ่มที่ต่อต้านเขาบอกว่าไม่ได้ต่อต้านเพราะมันผิดกฎหมาย
ต้านเพราะมันไม่เหมาะสม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์
แล้วก็เป็นเหมือนแนวที่กันไฟป่าด้วย
เขาก็ออกมาคัดค้านอย่างต่อเนื่อง
เรื่องนี้ก็ถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการนัดกันแล้ว
เมษายนนี้จะมีการหารือหาทางออกร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในวันนี้นะคะ
บอกว่าโครงการนี้ไม่ได้อนุมัติในรัฐบาลคอสช.
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอวันที่เก้าเมษายนว่าจะหาทางออกร่วมกันได้ยังไงบ้าง
ส่วนกลุ่มที่คัดค้านก็ยังคงเดินหน้าคัดค้านอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็เน้นในเรื่องของความไม่เหมาะสมแล้วค่ะ
โครงการนี้เนี่ยจริงแล้วแล้วเสร็จไปร้อยละเก้าสิบแปดนะคะ
ครับก็ คาดว่าจะเสร็จพฤษภาคมนี้นะคะ

ใช่ค่ะก็จะเป็นบ้านพักสำหรับข้าราชการตุลาการสองร้อยคนของเจ็ดหน่วยงาน
ทีนี้มาดูในมุมของตัวแทนกลุ่มที่คัดค้านนะคะ
นางพิมสุชาสมมิตรก็ออกมาให้ข้อมูล
ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะให้รื้อเลยนะคะ

หลังจากที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมถึงทางศาลออกมาบอกว่า มันไม่ควรจะรื้อหรือเปล่า

แต่ทางกลุ่มที่เขาคัดค้านเขาบอกลื้อเลยดีกว่าค่ะ
การออกโฉนดที่ดินในเขตป่า

ซึ่งทางที่ดินหรือว่าทั่วไปยอมรับคือการออกโฉนดเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว
ออกโดยราชการออกโดยที่ดินนะฮะมันก็ถูกต้อง
แต่ถามว่าถ้าคุณไปออกในพื้นที่ป่าล่ะมันถูกต้องไหม

เช่นเดียวกันถ้าจะเปรียบก็คือเหมือนกรณีนี้เลย
มันก็สามารถจะเพิกถอนได้ใช่ไหมคะ
กรณีนี้ก็เช่นกันถ้าสารยอมรับว่าถ้าใช้พื้นที่ไม่เหมาะสมก็น่าจะเพิกถอนได้หรือทิ้งได้
ระดมความคิดกันนะว่าคือตอนนี้ศาลก็กังวลเรื่องงบประมาณ
ที่จะไปชดใช้ชดเชยกับบริษัทคู่สัญญา
แต่ตอนนี้เราก็คิดว่าเราอาจจะ ให้ท่านคือไม่กดดันท่าน
ให้เวลาท่านอาจจะให้ท่านอันนี้เนาะแบบสร้างเสร็จประมาณนี้อันนี้เป็นข้อเสนอแบบที่เราเตรียมคิดกันเฉยๆเนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้เขาจะยอมรับไหมหมายความว่า
บริษัทก็ไม่สูญเสียทางศาลก็ไม่ได้สูญเสีย
แต่ต้องกลับมาดูว่างบประมาณที่ทำลงไปเนี่ย
คิดว่าประชาชนทั่วประเทศยอมเสียสละแน่นอน
ถ้าท่านอ้างว่ามาจากภาษีประชาชน
ตอนนี้ประชาชนสะท้อนเสียงออกมาแล้วว่าเขาจะยอมเสียสละภาษีตรงนั้นไป
เพื่อให้ได้ป่าตรงนั้นกลับคืนมาเหมือนเดิม

ไม่มีทางอื่นไม่มีทางอื่นที่จะเก็บไว้ค่ะ

ท่านประวิทย์บอกว่าให้ประชาชนไปใช้ไม่มีใครไปใช้แน่นอนนะไม่มีใครไปใช้แน่นอน
เพราะว่าอาจจะใช้ในช่วงแรกช่วงต่อไปมันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องพังทลาย
แล้วการที่เอาต้นไม้ที่ไม่ใช่เป็น ต้นไม้นิเวศของป่าเอาไปปลูกมันยิ่งอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
นี่ค่ะก็คือทางศาลท่านก็บอกว่าคือถ้ามันลื้อถอนเลย
โครงการนี้มูลค่าเป็นพันล้าน
แล้วมันก็จะผิดสัญญากับทางผู้รับเหมาหรือเปล่าโดนฟ้องแน่
เมื่อวานทาง เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมท่านบอกว่าทุบไม่ได้มันภาษีของประชาชนทั้งนั้น
แล้วก็บอกว่าที่เลือกตรงนี้เพราะว่าดีกว่าไปซื้อที่ของภาคเอกชนที่มันแพง
มาสร้างตรงนี้เป็นพื้นที่ของภาครัฐมันประหยัดงบประมาณแผ่นดิน
แต่เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวประชาชนออกเงินกันเอง
ถ้ากลัวว่าจะเสียภาษีของประชาชนที่ต้องมาทุบสร้างแล้วทุบ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะคะก็ไปดูว่ามันแล้วเสร็จไปขนาดไหน
ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่ามันใกล้มากแล้วร้อยละเก้าสิบแปดแล้ว
อาคารชุดบางหลังมีข้าราชการตุลาการเริ่มไปพักอาศัยแล้วด้วยนะคะ
แล้วพอไปสำรวจในมุมสูงดูพื้นที่ก่อสร้างอยู่ลึกจากถนน
เรียบคลองชลประธานเข้าไปในเขตป่าเชิงดอยสุเทพปุยหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
การปรับพื้นที่ก่อสร้างก็ลึกเป็นแนวยาวเข้าไป

มองเห็นพื้นที่ป่าที่ถูกถากถางค่อนข้างชัดเจน
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ก่อสร้างก็ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพนะคะ
คือวันนี้เป็นวันหยุดด้วยแล้วเขาก็บอกว่าต้องทำหนังสือขออนุญาตในการเข้าพื้นที่ก่อนนะ คะครับ อืม
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงเรื่องนี้
บอกว่าโครงการนี้รัฐบาลคอสชไม่ได้เป็นคนอนุมัตินะคะ
ดำเนินการมาหลายปีแล้วแต่เพิ่งจะมาก่อสร้างแล้วเสร็จในรัฐบาลนี้

หมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องพูดคุยหาทางออกที่เหมาะสม
ร่วมกับฝ่ายตุลาการแล้วก็ส่งข้อเสนอแนะมาที่รัฐบาลเพื่อพิจารณาทางออกกันต่อไปนะคะ
นายมานะนิมิตมงคลผู้มนุยการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมถึงสร้างบ้านพักในบริเวณเชิงดอยสุเทพ
จริงแล้วสร้างตรงนี้มันใช้ต้นทุนสูงกว่าการก่อสร้างในพื้นที่ราบซะด้วยซ้ำ
ทบทวนว่าหน่วยงานไหนให้ที่ดินกับสารอุทธรภาคห้าใช้มีอำนาจหรือไม่
เพราะว่าราชพัสดุอยู่ในการดูแลของทหารที่สามารถนำไปใช้ในกิจการของทหารได้
แต่ทหารให้หน่วยงานอื่นใช้ตรงส่วนนี้เนี่ย
มันถือว่าเป็นการใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า
กำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าประเมินทางออกเรื่องนี้ไว้สามทางออกนะคะ
ทางออกแรกก็คือสร้างต่อให้เสร็จ
เพราะทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง
ทางออกนี้สารกับผู้รับเหมาอยากให้เป็นแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดไปรื้อไปถอนเนี่ยมันก็อาจจะถูกฟ้องร้อง
แต่ถ้าเกิดเป็นทางออกที่หนึ่งเนี่ยคนก็จะไม่พอใจ
หรือทางออกที่สองยุติการปลูกสร้างเฉพาะส่วนบ้านพักแล้วลื้อถอนออก
คือยุติบางส่วน กรณีนี้ประชาชนต้องการ
แต่กฎหมายมันไม่รองรับผู้รับเหมาก็อาจจะฟ้องได้
แนวทางเดียวก็คือใช้มาตรา สี่สิบสี่
ก็คือยุติการก่อสร้างชั่วคราว
ทำความตกลงกันก่อนโดยไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหาย
ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลอยากจะใช้แนวทางนี้
แต่ถ้าแนวทางนี้ไม่สำเร็จอาจจะกลับไปใช้แนวทางสองก็คืออาจจะต้องใช้มาตรา
คือทางฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยบอกว่าแม้จะถูกต้องตามกฎหมาย
แต่เป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่คุ้มค่า
กับคุณค่าที่แท้จริงของพื้นที่ป่าธรรมชาติ
มีการลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าธรรมชาติ
แล้วก็ระบบนิเวศของภูเขา
ก็จะทำให้สูญเสียทัศนียภาพความงดงามของดอยสุเทพแล้วก็สูญเสียป่าที่เป็นปอด
คนเชียงใหม่ก็เลยเรียกร้องให้ยุติให้ทุบทิ้งเลยเนี่ยนะฮะ
จากมุมสูงเนี่ยชาวบ้านเขาเลยเรียกว่า หมู่บ้านป่าแหว่ง ป่าแหว่ง Land and House เนี่ยเขาก็เรียกกันแบบนี้นะครับ ใช่ค่ะมีภาพเปรียบเทียบให้เห็นด้วยในเว็บอะ
ก็คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไล่เรียงมา
พอก่อสร้างแล้วเนี่ยป่ามันหายไปขนาดไหน

ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะที่เราคุยกันเรื่องนี้นะคุณเขียนมาสอน

ว่าเออทำไมเขาเพิ่งคัดค้านกันล่ะ

สำหรับท่านที่อาจจะสงสัยว่ามันมาอะไรยังไงกัน

ฝ่ายที่เขาคัดค้านเนี่ยบอกว่าเขาก็คัดค้านตั้งแต่ต้นนั่นแหละ

คือความเป็นมาของเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ
ทางสารอุทธรภาคห้าก็เคยชี้แจง
บอกว่าคือเดิมเนี่ยศาลก็อยู่กับกระทรวงยุติธรรม

มีการปฏิรูประบบราชการแล้วแยกออกมา
สารอุทธรภาคห้าที่ภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ

มีโครงการก็ว่าจะย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่
เพิ่งได้งบประมาณในการก่อสร้างอนุมัติงบกันปี๕๗

แต่บิ๊กตู่บอกว่าไม่ได้อยู่ในยุครัฐบาลและคอสชนะ

แสดงว่าก่อนที่จะก่อนคอสชจะเข้ามาแต่ปีห้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ก็พอเป็นรูปเป็นร่าง
เริ่มเห็นบ้านเห็นตึกเห็นอาคาร

ใช่ค่ะแล้วคนในพื้นที่เขาบอกว่า
เขาก็เดินหน้าคัดค้านมาโดยตลอดนะคะ

แต่พอเห็นภาพชัดเนี่ยมันเลยเสียงเพิ่งเลยเพิ่งดังในตอนนี้ไง
ก็เลยมาจับจ้องกันมากขึ้นแล้วก็พูดถึงกันมากขึ้นนะครับ

ก็ล่าสุดทางเพจเฟซบุ๊กขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะครับ
ได้เผยแพร่ภาพบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ
บุว่าตอนนี้ฮิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยคุณเขียนมาสอน

หมู่บ้านป่าแหว่งแลนด์เพราะว่าเสร็จแล้วเฟอร์นิเจอร์ครบ
ความสวยงามก็มีเยอะทีเดียวนะครับ
แต่มันเป็นพื้นที่ป่านะครับ
ทั้งหมดโครงการทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ใช้งบประมาณประมาณพันล้านนะครับ
เนื้อที่ที่ใช้ไปก็๑๔๗ไร่๓งาน๔๑ตารางวา
แต่ว่าทางสารอุทธรภาคห้า
ท่านก็บอกว่าไม่ได้ใช้พื้นที่ป่าทั้งหมด
ก็มีพื้นที่ที่เว้นไว้ไม่ได้ตัดต้นไม้
ใช่ค่ะเขาบอกว่าที่ก่อสร้างนี้เนี่ย
ก็กำชับให้ผู้รับเหมาตัดต้นไม้ให้น้อยที่สุด

แล้วก็บางส่วนก็กันพื้นที่เอาไว้ ห้าสิบ กว่าไร่

อยู่ในความอยู่ในอำนาจของกระทรวงการคลัง

ทางกองทัพบกเขาได้ครอบครองการใช้ประโยชน์นะครับ
เพราะฉะนั้นทางสารอุทธรภาคห้าท่านบอกว่า
พอทางสำนักงานศาลยุติธรรมได้รับที่จากกระทรวงการคลังมาเนี่ยนะครับ
ตอนที่กองทัพบกเขาครอบครองดูแลพื้นที่อยู่เนี่ย

พอสารได้ที่มาจากกระทรวงการคลังจากราชพัสดุ

คนก็เลยคิดว่ามาตัดไม้ทำลายป่า

แล้วก็เรื่องของพื้นที่นี้เนี่ยทหารใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรเนี่ย
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงนะคะ
ว่าเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย

เป็นที่ดินที่กรมป่าไม้ดูแลตอนนั้นเนี่ยกองทัพบกไปขอใช้เป็นพื้นที่ฝึกประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าไร่

มีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสล.
แสดงว่ากองทัพบกมีสัญญาผูกพันกับกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นผู้ดูแลที่ราชพัสดุ

หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมขอใช้พื้นที่
ครั้งแรกกองทัพบกปฏิเสธไป

หลังจากนั้นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขอใหม่

องทัพบกก็ตอบรับตามระเบียบราชการ
ไม่ใช่กองทัพบกไม่ได้ยกที่ดินให้แต่เราได้ส่งคืนให้กรมธนารักษ์

ใครอยากใช้ประโยชน์ก็ต้องไปขอจากกรมธนารักษ์และไม่ได้เป็นพื้นที่ป่า

แล้วงบมาเมื่อปีห้าเจ็ดก็มีการแพ่วถางเนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็นอาคารเนี่ยฮะ
จะมีบ้านพักหลายหลังมีอาคารชุดอะไรอีกตั้งหลายหลังเนี่ย

เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพรวมสิบหกองค์กร
ได้ออกจดหมายเปิดผนึกต่อกรณีนี้
กรณีการสร้างบ้านพักตุลาการที่ตกอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม
โดยบอกว่าเป็นจดหมายเปิดผนึก
ที่เรียนถึงประธานสารดีการและคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรม
ก่อนที่จะประชุมร่วมกันในวันที่เก้าเมษายน
โดยเขามีฉันธามติออกมาหกข้อนะฮะแต่โดยสรุปก็คือ
ภาคประชาชนจะขอคืนพื้นที่โครงการบ้านพัก และแฟลตราชการเพียงบางส่วน
ที่มีผลกระทบต่อนิเวศอย่างชัดเจนในพื้นที่ส่วนบนที่สร้างบนพื้นที่ป่าเดิม
ซึ่งพื้นที่ขอคืนดังกล่าวไม่รวมกับพื้นที่ของอาคารที่ทำการสารอุทธรภาคห้า
และแฟลตที่พักส่วนล่างจำนวนหนึ่ง ไม่ได้ต้องการหมดทั้งแปลงแต่อย่างใด
อีกเรื่องหนึ่งก็คือพื้นที่ซึ่งเป็นป่าส่วนบนนั้นเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อน
เป็นป่าเขตกันชนรอยต่ออุทยานแห่งชาติ
เพราะฉะนั้นโครงการบ้านพักราชการตุลาการได้ก่อสร้างล้ำขึ้นจากแนวการใช้ประโยชน์ของหน่วยงานอื่นอย่างชัดเจน
จึงเห็นว่ามีความเสี่ยงต่อปัญหาอัคคีภัยอุทธกภัยโครนถล่มตามฤดูกาล
ที่สำคัญก็คือการบุกเบิกใช้พื้นที่บริเวณนั้นอาจเป็นจุดเริ่มของการขยายพื้นที่ใช้ประโยชน์
เขาก็เลยขอเท่านี้ขอคืนบางส่วนส่วนที่มันดูแล้วมันบอบบางมีผลกระทบจริง
ค่ะนี่ก็เขาบอกว่าเป็นการคัดค้านอย่างสันติ
ก็เลยเสนอแนวทางเป็นข้อเสนอแนะในการหาทางออกร่วมกันมา
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังในวันที่เก้าเมษายนนะคะ